วอร์มเสียงร้อง ซ้อมท่าเต้น

กับวงดนตรีสุดร้อนแรง
ผู้สร้างปรากฏการณ์สยามแตก
พอสนรากร อิสระวรางกูล
ร้องนำกีต้าอายุ สิบแปด ปี
แพนเค้กอิสรีอิสระวรางกูล
ร้องนำอายุ สิบหก ปี
มังกร รัชชานนท์
วรกิจภัยบูลมือกลองอายุสิบแปดปี
ตินภูจิตนิรันดิ์คีย์บอร์ดอายุ สิบห้า ปี
และทะเลยศกรชะเอม
กีต้าโซโลอายุ สิบห้า ปี
เกิดในครอบครัวเรือปานกลาง

มันก็เลยต้องทำทุกอย่าง
เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโด
กว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟน

เดือนหนึ่งเดือนที่แสนฉัน
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า
ไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ย
บาทในธนาคารเท่าไหร
ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม
กับรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง
ตกเย็นต้องไปที่ผับไฮโซ
ไปด้วยโรคที่ป่วยคันปอ

บอกเธอว่านอนฝันดี
อยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดี
ดี ได้ตั๋วเครื่องบินมาอย่างฟรีฟรี
อยากมีทีวีรุ่นใหม่ต้องเข้าไปที่ Power Buy
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า
ไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร
เงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม
รักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง
รู้ว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า
ไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร
ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม
รักที่ทรหดเกินไป โหด

อว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร ทาง

มิว เหนื่อย ขอหอบหน่อยได้ไหม สวัสดีน้อง จ๋าพี่อุ๋ย พี่อุ๋ยเต้นอยู่ข้างเวทีมิวเห็น สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่มิวฝากหน่อยใครจะถือได้บ้างลูกอะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะฮะไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เราพิเศษจริงๆปรากฏการณ์ดนตรีของประเทศไทยณขณะนี้ ผมจะยืนตรงไหนไม่ให้บังน้อง นี่เราต้องมาประกบตรงนี้ค่ะ เอาก่อนอื่นขอให้แนะนำตัวก่อนดีกว่านะ นี่เอาทางเอาทางนี้น้องติน อะทีละคนเลยนะลูกนะ

สิกขาลัยอายุ สิบห้า ปีเป็นมือคีย์บอร์ดครับ อ้าวสุดยอด

ห้าครับ สิบห้า อ่าถัดมาค่ะลูก โอ้

อายุ สิบแปด เรียนอยู่มสวครับ

กรี๊ดเลยกรี๊ดเลยกรี๊ดได้เลย

มือกีตาร์ครับผม โอ้ยยังไง ล่ะยังไงล่ะ นี่นี่ โอ้เน่เน่เน่เน่คนนี้ก็ไม่ธรรมดาคน
คุณริมนี้ พี่มิว มาประกบฝั่งนี้ก็ไม่ธรรมดา อ้าว พี่มิ วพี่ มิว
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเลยศกรครับ
อายุ สิบห้า ปีเรียนอยู่สาธิตประสานมิตรครับผม
มิวมิวต้องขยับมาอยู่ข้างน้อง
มิ้วมีอะไรจะบอกกับน้องเขาใช่ไหม
พี่มิ้วมีความในใจจะบอกค่ะ

แล้วก็บอกว่า
เราเรียนโรงเรียนเดียวกันที่ตอนเรียนประถม
แล้วเป็นพี่ของแม่หนูอีกค่ะลูก
งั้นต้องเรียกว่าอะไรคะป้า

คือประมาณว่าเพื่อนโทรมาบอกฝากลูกด้วยนะ
ลูกด้วยเป็นเพื่อนคุณแม่
โอ้โหน้องเห็นแล้วชื่นใจจริง

ไปไหนนี่โอ้โหคนไปติดตามแบบดูกันเยอะมาก
รู้สึกยังไงกับวงของเราในตอนนี้บ้าง
ให้ใครบอกดีอ่าแพนเค้กก็ได้

รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกประทับใจทุกสถานที่เลยที่เราไปเล่นตอนนี้นะ
รู้สึกว่ามีคนคอย support คอยเป็นกำลังใจให้อยู่หน้าเวทีตลอดมา
คอยเชียร์คอยติดตามตั้งแต่ ยังไม่เริ่มเลย
ตั้งแต่ยังไม่ตั้งเครื่องเลยก็รู้สึก ดีใจมากๆนะที่วันหนึ่งสิ่งที่เราไม่เคยคาดหวังอ่า
หรือว่าไม่เคยหวังที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆดีใจมากๆค่ะ

จริงแล้วคือเราทำ cover กันใน YouTube แล้วก็ตาม Facebook อะไรพวกเนี้ยฮะ
แต่ว่ามันไม่มีใครดูกับผม ผมก็เลยแบบส่งต่อไปให้เพื่อนในเฟซนะบอกแชร์หน่อยนะ ให้ ห้า บาทอะไรเงี้ย เหรอ
แล้วตอนนี้ไม่ต้องให้ห้าบาท แล้วใช่ไหมลูก? เออ

ตอนนั้นก็ไม่ต้องให้ครับเพราะผมไม่ได้โอนนะครับผม
แต่ตอนนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงโอ้โหไปไหนนี่คนตามดูแบบ
แล้วโด่งดังขนาดนี้หนูแบ่งเวลากันยังไงทะเลลูกอะให้หนูตอบ ก็ได้เออ
ครับช่วงนี้ก็พยายามแบบว่าเลือกเวลาที่มันไม่ตรงกับเวลาเรียนนะครับเลือกงานที่ไม่ตรงกับเวลาเรียนอะไร เงี้ยครับ อื ม

มาเล่นเราก็ได้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะ
ซึ่งตอนนี้มันมันเดินต่อมาเรื่อยถึงจุดนี้
น้องเล็กเลย น้องเล็กเลย น้องติน น้องติน เป็นยังไงบ้าง เห็นนะ
ไปไหนมาไหนนี่เห็นไหมพี่เขาชื่นใจกันหมดเลย
มีอะไรอยากฝากบอกถึงทุกคนบ้าง
มีคนบอกน่ารักมากเลยลูก
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากครับ
คือผมไม่ได้คาดคิดว่าจะมีวันนี้

น้องเขาด้วยใช่ไหมอะ อ่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะมีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวจะมี

คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องในวันนี้

ตัวแทน อย่าแซวคุณแม่สิคะ

คุณแม่ของตรินค่ะ ของตินนะ

แล้วก็เพื่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ เด็กๆ
ประสบความสำเร็จได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากเลย

เดี๋ยวได้ฟังเพลงใจเย็นขอคุยนิดนึงก่อน

พอดีกว่า ค่ะ คือแค่ให้ลูกได้ทำในสิ่งที่ลูกฝัน

ขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลยนะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ผลักดันลูกๆนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญมากจริงๆนะพี่อุ๋ยเนาะ เราก็ คือเรา
ก็ต้อง เราก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้อง

ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุข
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะ
พี่มองไม่เห็น จะให้พี่ทำอะไรต่อคะ
เออไหนดูสิ อ๋อ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ นี่ไงที่เรา

พี่ต้องไปพามานะ ระหว่างนี้พี่ต้องไปพามานะ
ใช่เดี๋ยวให้คุณแม่อยู่ด้วย น้องๆทุกคนอยู่บนเวทีก่อน
เดี๋ยวพี่อุ๋ยจะไปพาเซอร์ไพรส์มานะคะ
และน้องๆเตรียมกรีดได้เลย พูดเลยว่าเตรียมกรีดได้เลยลูก
กลัวจะไม่เซอร์ไพรส์จังเลย
ต้อง เซอร์ไพรส์แน่ เซอร์ไพรส์ แน่นอนค่ะ เพราะว่าบุคคลคนนี้นะคะ เป็นขวัญใจ
เป็นขวัญใจวัยรุ่นและเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจ
ให้กับน้องทุกคนบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะคะ
ที่เขาเล่นซีรีส์เล่นหนัง
แล้วก็มีแบบบทที่แบบเป็นนักดนตรีไปประกวดดนตรีประกวดร้องเพลง
พอจะนึกออกไหมพอจะนึกออกไหม
น้อง พีคคุยกับน้องๆเลย สวัสดี นะครับ สวัสดีครับ อ้าวโอ้โหย

คือน้องก็บอกเขาชอบพี่พีชมากนะ

แล้วก็คนดูเยอะมากนะครับ ก็

เดี๋ยวนี้ก็มีวงดนตรีรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เค้กหน้าแดงนะคะลูก นี่นี่เขินจริงๆ
นจริง มีอะไรอยากจะบอกน้องๆแบบให้กำลังใจบ้างไหมคะน้องพีทคะ เขินเขิน
เคยขึ้นเวทีนี้มาก็สนุกมากแล้วหวังว่าน้องจะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับมา
นะครับผมแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็ ก็ถือว่าได้เข้ามาในวงการดนตรีเนาะก็ขอให้มี อาชีพที่ดีนะครับ
ต่อไปได้ทำเพลงออกมาครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับผม
โอ้โห เอาให้ให้แพนเค้กพูดอะไรถึงพี่พีทหน่อย
ก็ หนูดูซีรีส์พี่ตั้งแต่หนูเด็กๆเลย
เอ้ย ขอบคุณมากครับ ชอบฮอร์โมนมากเลยแล้วก็ชอบบทพี่มากเลย ไม่กล้าไม่กล้า
สบตาไม่กล้า สบตา เออเอาผมว่า
แฟนๆเนี่ยอยากจะฟังเพลงกันต่อแล้วล่ะใช่ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่พีทเขาร่วมแจมกับน้องๆด้วย นะ ได้ ได้
แต่แต่ทีนี้น้องชอบพี่พีชมากตรงไหนบ้าง
เอออ่ามีมีมีใครอีกอะทะเล
พี่พีทผมแบบว่าชอบพี่พีทในฮอร์โมนมากเลยพี่แบบ

ถ้าคนอื่นชอบพี่พีทเนี่ยฮอร์โมนนะ
ผมชอบพี่พีชในซักซีดนะผม
เฮ้ยห่วยขั้นเทพอ่า อ่าเอามังกร มังกร
ได้ข่าวว่ามังกรนี่แหละชอบพี่พีทแบบสุดๆเลย
ผมชอบจาก SuckSeed นี่แหละครับ ยอดครับ อ่าครับผม โอเค
ผมชอบพี่พีชจาก เอ่อที่พี่พีชเล่นขายเก่าลัด

พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยเดี๋ยวให้คุณแม่บอกด้วยคุณแม่ชอบพี่พีทตรงไหนคะ

คุณแม่ ใจแม่ แม่ก็เป็นแฟนคลับ
พีทค่ะ คือ เห็นแล้วเราก็ชื่นใจแทน
อยากฟังเพลงกันต่อแล้วใช่ไหมฮะ

พี่พีชอยากจะฟังน้องๆเขาเล่นเพลงอะไรไหมล่ะ?

ถนัดเพลงไหนได้เลยฮะ อ่า

แล้วก็เพจไทยรัฐนิวโชว์ด้วยที่ชมกันอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชม
ฮะ พี่พีทพูดปิดท้ายนิดนึงดีไหมพี่อุ๋ย

สัญลักษณ์มืออย่างนี้อะนี่นี่นี่อ่า
อยู่ต่อเลยได้ไหมใช่ไหม